อันนี้นปชเขาบอกว่าอยากจะมีศูนย์ปราบโกงประชามติ

เขาก็เลยมีศูนย์แบบคู่ขนานในการเกาะติดการออกเสียงประชามติ
ถูก ต้องครับ ใครรู้ผลรู้คะแนนก็ส่งไปที่นปชเขาได้
บรรดาแก่นำนปชวันนี้หลังจากใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วนะครับ
ก็ไปรอดูคะแนนรอดูความเคลื่อนไหว

กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณรับพิพันธ์เรือนศรี
รายงานสดจาก อิมพีเรียล ลาดพร้าวครับ
โดยตัวเลขการนับคะแนนรวมไปถึงความไม่ชอบมาพากล
ที่ตัวแทนของนปชไปประจำตามจุดต่างนะคะ
จะมีการประมวลผลและก็แสดงให้กับมวลชนที่เกาะติดอยู่
ณจุดนี้ให้รับทราบหลังเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็มีมวลชนบางส่วนทยอยเดินทางมารอแล้วค่ะ
บรรยากาศที่ชั้น ห้า ศูนย์การค้า อิมพีเรียลลาดพร้าวนะคะ
แกนนำนปชค่ะ ได้ใช้เป็นศูนย์จับตาประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
ล่าสุดมีมวลชนบางส่วนเดินทางมารอเกาะติดการนับคะแนน
และตรวจสอบการทุจริตของตัวแทนมวลชนที่ไปประจำตามจุดต่าง
ซึ่งจะรายงานผลมายังแก่นำในแต่ละภาค
จากนั้นแกนนำแต่ละภาคก็จะรายงานผ่านแอปพลิเคชันที่นปชจัดทำขึ้นมายังส่วนกลาง
เพื่อประมวลสรุปผลและแสดงขึ้นหน้าจอภายในหอประชุมพันเอกอภิวันวิริยชัยนะคะ
โดยนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชกล่าวว่า
ตัวชี้วัดประชามติในครั้งนี้คือประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ในช่วงบ่าย

แต่เชื่อว่าโดยรวมแล้วประชาชนจะออกเสียงมากกว่าปี สองพันห้า
ทั้งนี้ไม่กังวลเรื่องของการนับคะแนนค่ะแต่เป็นห่วงเรื่องของการทุจริต
ผมเองก็มองเห็นว่าณขณะนี้ มันอยู่ที่ประชาชนในช่วงบ่าย
ว่าแรงกระเทือนขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
การดำเนินการมันเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่
ผมเชื่อว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร
ถ้าประชาชนมีความรู้สึกว่าไม่มีการโกงเกิดขึ้น

คือผมเองก็โดยส่วนตัวก็ชัดประกาศย้ำเลยว่าถ้าถ้าผ่านด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ผมก็ไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งอยู่แล้ว

นายจตุพรกล่าวด้วยนะคะว่าภาพรวมในช่วงเช้าที่ผ่านมายังไม่พบการทุจริตแบบโจ่งแจ้ง
เพราะการฉีกบัตรออกเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะความไม่รู้และเข้าใจผิด
ส่วนกรณีการใช้ยานพาหนะอำนวยความสะดวกตามต่างจังหวัดก็เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดขึ้นมาให้ดำเนินการได้
ทางนี้ยอมรับเป็นห่วงเรื่องของการสับเปลี่ยนหีบบัตรลงประชามติ
จึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะไม่มั่นใจสถานการณ์ค่ะ
และหลังเวลาปิดหีบนะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แกนนำนปชก็จะร่วมการแถลงภาพรวมการลงประชามติตลอดทั้งวันนะคะ
และในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหลังรับทราบผลการออกเสียงประชามติอย่างไม่เป็นทางการ
แก่นำนปชก็จะประกาศจุดยืนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี